ท่านผู้ชมครับมีเจ้าของโกดังอาหารทะเลแห้งอยู่ที่ปรานบุรีเนี่ย
บอกว่าถูกคู่กรณีมายิงข่มขู่ ยิงข่มขู่กลางดึกเสียงปืนนี่ชัดเลย ค่ะ
แต่ว่าทีนี้คดีมันไม่คืบหน้าเดือนกว่าแล้ว
ก็เลยต้องไปร้องขอให้ทนายตั้มทนายสิทธาเนี่ยเขามาช่วยเหลือหน่อย
เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับในคืนวันนั้นครับ
นี่ฮะหกนัดนะครับท่านผู้ชมครับตีหนึ่งยี่สิบแปดนาที นี่คืนวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับ

รัวยิงใส่โกดัง โกดังตรงนี้คือโกดังอโนไทยลูกทะเลปลาหมึกแห้งหกนัด
แล้วเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมฮะจะมีจักรยานยนต์ คือเจ้าของคลิปบอกว่าผ่านไปสามชั่วโมง
กล้องวงจรปิดนี่ตัวเดียวกันมุมเดียวกัน
หลังจากยิงไปแล้วเนี่ยผ่านไปสามชั่วโมง
มีชายสองคนขี่จักรยานยนต์มาวนอยู่ที่หน้าโกดัง
ก็เลยไม่รู้ว่ามาทำอะไรแต่คาดว่าจะมาเก็บหลักฐานพวกปลอกกระสุนปืนหรือเปล่า
ลูกสาวเจ้าของโกดังอโนไทยลูกทะเลปลาหมึกแห้งนะครับ
ชื่อคุณกรองแก้วจุ่นสำรานนะครับอายุสามสิบสี่ปี
เธอบอกว่าเธอเอาหลักฐานกล้องวงจรปิดไปแจ้งความที่สพปากน้ำปราน
ที่ปรานบุรีประจวบคิริขัน แต่ผ่านมาถึงวันนี้คดีไม่คืบหน้าเลย
ก็เลยนี่ฮะติดต่อไปร้องขอความช่วยเหลือทางคดี
จากทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
แล้ววันนี้ทนายตั้ม ก็เลยมาดูที่เกิดเหตุ
มาเป็นทนายความในคดีนี้ให้
ทนายตั้มมากับทนายรัชพลสุริสาครด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่วันนี้ไปตรวจสอบพวกวิถีกระสุนกันยังมีร่องรอยกระสุนอยู่ที่หลังคากระเบื้องนะฮะ
แล้วก็ขื่อเหล็กหลังคาด้านหน้าโกดังด้วยนะครับ
นี่ที่เกิดเหตุ นี่รูแบบนี้เลยนะฮะหกนัดนะครับที่ยิงมา
จากนั้นทนายตั้มก็ไปที่สพปากน้ำปราน
ไปกับคุณกรองแก้วแล้วก็คุณแม่ด้วย
คุณแม่คือแม่อโนไทยอิ่มทั่วไปอายุหกสิบปีเป็นเจ้าของโกดัง
นี่นะฮะ โกดังอโนไทยลูกทะเลปลาหมึกแห้ง
ทนายตั้มบอกว่าทางฝั่งของเจ้าของโกดังเนี่ย
คุณอโนไทยให้ข้อมูลว่าถูกยิงข่มขู่
ซึ่งมีคนมารู้ภายหลังว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นกำนันในพื้นที่ตำบลใกล้เคียง
ขับรถผ่านโกดังแล้วใช้ปืนรัวยิงใส่
แล้วก็ขับหนีไปขณะเกิดเหตุตีหนึ่งกว่า
แต่ยังมีลูกจ้างเนี่ยทำงานกันอยู่เป็นจำนวนมาก
ถ้าเกิดใครเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความแล้วตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
แต่บอกว่ารอยกระสุนปืนที่พบในโกดังเนี่ยเป็นรอยกระสุนเก่า
แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยทางโกดังยืนยันว่าไม่เคยถูกบุกยิงอะไรแบบนี้มาก่อน
แล้วหลังคาโกดังเพิ่งทำมาได้แค่สามสี่เดือนมันจะไปลอยกระสุนเก่าได้ยังไง
ก็เลยมองว่าเอ๊ะตำรวจเนี่ยทำไมถึงรีบตัดสินแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนนี้คดีก็ยังไม่คืบหน้า
ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรกับใคร
ถามไปตำรวจก็บอกว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนหาพยานหลักฐาน
จากการตรวจสอบวิถีกระสุนเนี่ยมองว่ามันพุ่งเข้ามาเนี่ยมันถูกคนข้างในได้
ควรจะแจ้งข้อหาถึงขั้นพยายามฆ่าด้วยซ้ำ

ขณะที่ทนายตั้มนะครับบอกว่าคนที่มีปืนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีตำแหน่งทางราชการด้วย
หากเอาปืนมาใช้แบบนี้มันไม่ถูกต้อง
เดี๋ยวจะไปยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับ
เพื่อให้ตรวจสอบข้อที่จริงที่เกิดขึ้น
เพราะว่าคนที่เขาถูกบุกมายิงเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นกำนันด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
คนมีอาวุธปืนเนี่ยนะก็ต้องใช้ให้มันถูกด้วยนะไม่ใช่ว่ามายิงปืนบ้านคนนู้นคนนี้ยิงเข้าบ้านใครนะมันไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
และยิ่งถ้าเกิดว่ามีตำแหน่งด้วยนะเป็นกำนันเนี่ยกำนันนี่ก็คือเป็นเป็นใครผู้ใหญ่บ้านโหวตเลือกนะครับว่าจะเอาใครเนี่ยไปดูแลทั้งตำบลนะ
ปรากฏว่ามาทำแบบนี้นะผมคิดว่ามันมันไม่ถูกต้องเพราะว่าอย่างนี้นะคนที่เป็นลูกบ้านนะไม่ไม่รู้ไม่ไม่ใช่ตำบลเนี้ยนะครับแต่ว่าลูกบ้านของเขาอะไม่กังวลกันเหรอครับนะ
เดี๋ยววันดีคืนดีไปยิงปืนบ้านใครเข้านะครับอย่างนี้มันมันประชาชนเขาอยู่ไม่สงบสุขหรอก
คุณกรองแก้วลูกสาวเจ้าของโกดังบอกว่าคดีมันไม่คืบหน้าจริงๆนะฮะเลยต้องขอความช่วยเหลือจากทนายตั้มนะครับแล้วอยู่ที่ปากน้ำปราณมาสี่ปีไม่เคยมีปัญหากับใคร
ทนายตั้มก็เลยพาเจ้าของโกดังกับพนักงานในโกดังที่เกือบจะถูกกระสุนเนี่ยไปที่สภ.ปากน้ำปราณนะฮะ ให้พนักงานที่เกือบจะถูกกระสุนไปแจ้งความเพิ่มเติมกับคู่กรณี ที่เป็นกำนัน
ทนายตั้มเขาบอกว่าเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยพบว่าเป็นกำนัน แล้วกำนันคนนั้นรู้จักกับคู่แข่งทางธุรกิจกับเจ้าของโกดังก็คือคุณอโนไทย ก็เลยไม่รู้ว่ามีจุดประสงค์อะไรมาก่อเหตุแบบนี้
คือเรื่องหายไปเลยเงียบไปเลย ถ้าตำรวจดำเนินคดีทุกอย่างแล้วก็แจ้งเราว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าเราจะไม่มาณวันนี้ อันนี้มันคือเหมือนเราไปแจ้งความแล้วทุกอย่างเงียบหมด แล้วแค่ตำรวจบอกแค่ว่าพวกผมกำลังดำเนินการอยู่ แต่ ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคำพูดหนึ่งของตำรวจคือเขาไม่ได้ทำความผิดอะไรกับคุณ ถ้าคุณถ้าคุณจะร้องทุกข์คุณก็มาร้องเลย

พนักงานสอบสวนเองอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ อ้าวเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าต่อไปก็แล้วกัน ค่ะ คุณผู้ชมดูเรื่องนี้